คุณอ้ำพัชราภาหวนคืนบลังงานแสดงอีกครั้งคุณผู้ชม
สำหรับภาพยนตร์ในรอบเจ็ดปีเลย
สดร้อนนะคะจากกองบวงสวงเมื่อเช้านี้ค่ะ
คุณอ้ำเนี่ยเขามาบวงสวงหนังค่ะ
หนังชื่อเรื่องว่าทิศน้อย สองห้าสามหก นั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอเนี่ยค่ะคุณอ้ำพัชราภาแมสสีชมพูค่ะ

นันดาเอเวริงแฮมแล้วก็พี่เท่งเถิดเทิงค่ะ
เท่งเนี่ยเล่นด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ครั้งแรกด้วยนะคะ
ซึ่งที่พี่อ้ำเล่นยอมรับเล่นเนี่ยค่ะ
เพราะว่าพี่เท่งส่งบทมาให้อ่านแล้วบอกว่ามันใช่เลย
เป็นคอมเมอดี้นะคะจริงรายละเอียดเขาไม่ได้อยากจะบอกเยอะ
แต่เราเล่าได้นะคะเพราะเราสืบมาแล้ว
สมัยแบบว่าพี่อ้ำเคยเล่นแบบแม่นาคพระขนงอะ

ไหนเจอคุณอ้ำแล้วนะคะต้องบอกว่าเธอตื่นตีสามนะเธอตื่นเต้นมาก

คุณผู้ชมสวยมากจริงแม้ว่าอากาศจะยมยมแปลว่าคืออากาศมัน ร้อ
แต่อ้ำยังสวยค่ะก็เลยต้องถามถึงโมเมนต์น่ารักนะคะกับสะพ้ายน้อง
พูดอย่างนี้ละกันว่าที่สะพ้ายคุณแต้วนัทพรคลิปนี้ไงอะ
ที่เข้าไปร่วมงานวันเกิดแม่ของหนุ่มพกแล้วก็หนุ่มปะไนค่ะ
จนมีคำถามนะคะว่าระหว่างพี่อ้ำกับน้องแต้วเนี่ย
ใครกันนะจะได้แต่งเข้าบ้านพรประพาเป็นคนแรกค่ะ

ไม่
พื่อนลูกชายก่อนได้ไหมคะ

สรุปว่าแว่นแว่นห่างไหมคะขาแว่นนะ ห่างค่ะหน้าเขากับ
หน้าคนละไซส์ค่ะ
คือว่ามันมีมุกนะคะตอนที่เขาเจอกัน
เขาแซวว่าคุณพกเอาแว่นคุณอ้ำไปใส่แล้วมันห่างหรือเปล่า
ขาแว่นมันจะห่างเอา โอ้นะคะ

ส่วนพระเอกอนันดานั้นนะคะก็นอกจากจะดีดาค่ะ
ได้ร่วมงานกับคุณอ้ำพัชรภาเป็นครั้งแรกค่ะ
ก็เปิดใจถึงข่าวลือคุณผู้ชม
เตรียมหาเลิกวิวาฟ้าแลบกับหวานใจนัทนิชาค่ะ

ที่บอกว่าคบกันมาสี่ปีแล้ว
ตอนสุดท้ายนางบอกว่าเนี่ยแฟนออกแบบมานะเออนะคะน่ารักจริงค่ะ
แต่ว่าข่าวแต่งเนี่ยจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วไปฟังอ

ค่ะ ผมว่าก็ถึงเวลาแล้วนะ เราพร้อมแล้ว ผมว่าผมก็พร้อมมาพักหนึ่งแล้วฮะ

แต่ว่าทั้งนี้ มันไม่ได้

เดี๋ยว พอมีอะไรเป็นทางการ

แสดงว่าจะแต่งแล้วเหรอดีใจด้วยนะ

เมื่อมีอะไรเป็นทางการจะมาบอก

บอกว่าปีนี้จะมีคู่รักดาราดังเนี่ย
แต่งงานปลายปีกันเยอะด้วยเนาะ

ให้เราได้ติดตามภาพกันมาตลอดเลยนะฮะ